คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูสถิติเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้น
กับเด็กสตรีและคนในครอบครัวกันหน่อยนะคะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ออกมาเปิดเผยข้อมูลแบบนี้ค่ะว่า
เยาวชนมักจะถูกกระทำความรุนแรงทางเพศโดยแฟนของตัวเอง
ส่วนผู้หญิงมักจะถูกกระทำความรุนแรงทางร่างกายจากสามีนะคะ

ศูนย์เพิ่งได้สรุปสถิติเกิดความรุนแรง
ต่อเด็กและสตรีช่วงเดือนตุลาคมปี สองพัน

จำนวน สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน
ในจำนวนนี้เป็นเด็กเกือบครึ่ง
ความรุนแรง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบห้า คน

ถูกกระทำความรุนแรง หกสิบหก คนต่อวัน
ส่วนใหญ่ถูกกระทำทางเพศจำนวน หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คน
ทางกาย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คน
และพบว่าถูกกระทำจากแฟนมากที่สุด
ส่วนสตรีที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ส่วนใหญ่ถูกกระทำทางกายมากที่สุด
ผู้กระทำส่วนใหญ่ไม่ใช่ใครที่ไหน
คือคู่สมรสนั่นเอง
ข้อมูลจากสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร
รายงานสถิติผู้เข้ารับบริการศูนย์เด็กและสตรี
ตามโรงพยาบาลในสังกัด แปด แห่ง
มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ คน

จำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง คน
และเมื่อพิจารณาจากช่วงอายุพบว่า
สตรีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปถูกกระทำมากที่สุด

ซึ่งถูกกระทำจากคู่สมรสมากที่สุด

ถูกกระทำจากเพื่อนคนรู้จัก
จำนวน สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน
และถูกกระทำจากแฟน สองร้อยสี่สิบสาม คน